สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาว
ช่วงนี้ฤดูฝนสัตว์ต่างไม่ว่าจะเป็นกบเขียดหนูต่างออกมาหากินเยอะนะครับ
ดังนั้นเหยื่อเยอะงูก็เลยเยอะขึ้นด้วย
และนอกจากนี้ช่วงเดือนมีนาคมเมษายนที่ผ่านมา
เป็นช่วงที่งูมีการผสมพันธุ์กันตอนนี้ไข่ก็เริ่มมีการฟักออกนะครับ
ดังนั้นปริมาณงูก็ค่อนข้างเยอะดังนั้นนี่คือสิ่งที่ยังคงต้องระวังโดยเฉพาะในฤดูฝนนี้นะครับ
ยังคงมีโอกาสเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างต่อเนื่อง
และที่สำคัญครับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วประเทศไทย
สุดสัปดาห์นี้ใครจะไปพื้นที่ไหนบ้างเดี๋ยวเรามาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าตอนนี้ปัจจัยหลักนะครับที่ยังคงส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทย
ยังคงเป็นมรสุมฤดูฝนนะครับมีพื้นที่เสี่ยงหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่สุดสัปดาห์นี้
คาดการณ์ว่าอาจจะเกิดฝนตกหนักเกิดขึ้น
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องระมัดระวังเรื่องของฝนตกหนัก
ใครจะเดินทางสัญจรตามจุดต่างๆระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาไม่ว่า
เป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่ม
คลื่นลมบริเวณดังกล่าวก็มีความรุนแรง
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
ปัจจัยอย่างที่บอกเลยครับว่าตอนนี้
กระแสลมที่พัดปกกลุ่มเมืองในของเรานั้น

หอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดีย
พัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ในระยะนี้กระแสลมดังกล่าวนั้นยังคงมีกำลังแรง

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ส่วนนี้คือภาพถ่ายดาวเทียมครับที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่ในขณะนี้
จะสังเกตว่ามีหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับที่อาจจะต้องระวังกันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเกิดขึ้น
ซึ่งกลุ่มเมฆเหล่านี้เองสามารถที่จะพัฒนาต่อไป
กลายเป็นกลุ่มเมฆฝนกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณทางตอนบนของบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ซึ่งเป็นแนวปะทะของกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา

คลื่นลมนั้นยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะเดินทาง
โดยเฉพาะทางเรือนั้นยังคงต้องระวังอันดามัน

บริเวณอ่าวไทยภาคใต้ครับ
จากการตรวจสอบคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ห่างออกฝั่งห่างออกไปเนี่ยนะครับ

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

ดังนั้นชาวเรือที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ

เพราะว่าฝนที่ตกอย่างหนัก

ทางท้องทะเลเกิดขึ้นได้นะครับ

สีเขียวคือบริเวณที่มีคลื่นสูงนะครับ
สังเกตว่ายังคงปกคลุมเป็นวงกว้าง
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ

เลื่อนที่มาประชิดติดตามแนวชายฝั่ง

ตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้เนี่ยนะครับจะเริ่ม
รุนแรงเป็นพิเศษนะครับไล่ตั้งแต่บริเวณทาง

นะครับก็จะแผ่เป็นวงกว้างนะครับ
มาถึงบริเวณจังหวัดสุราชธานี

บริเวณดังกล่าวการเดินเรือการใช้ชีวิต
รวมไปถึงการเดินทาง

ส่วนนี้คือภาพรวมฝนที่จะเกิด
ขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป สี่สิบแปด ชั่วโมง

คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักตก
เป็นพิเศษส่วนใหญ่นั้นจะยังคงอยู่จุดเดิมนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันโดยเฉพาะตอนบนนะครับ
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่จังหวัดอ่า
ตราดจันทบุรีนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
คือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักเช่นเดียวกัน
ส่วนภาคอีสานครับส่วนใหญ่นั้นจะเน้นบริเวณทางตอนบนของภาค
พื้นที่เหล่านี้ต้องระวังกันหน่อยนะครับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้
ส่วนเรื่องของการคำนวณสถานการณ์ฝนนะครับ
ต่อจากนี้เป็นต้นไปจะสังเกตว่ามีการกระจายตัวของฝนหลายจุดเลยครับ
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
เน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอีสานนั้น
จะเริ่มตกในวันพรุ่งนี้นะครับ
จะตกหนักตกเยอะเป็นพิเศษบริเวณทางตอนบนนะครับ
ไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ภาคตะวันออกนั้นมีตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้หลังจากนี้เป็นต้นไป
คาดการณ์ว่าสถานการณ์ฝนจะดีขึ้นนะครับ
เพราะว่าฝนส่วนใหญ่นั้นจะค่อยเคลื่อนขึ้นไป
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
จะยังคงเน้นตกในบริเวณทางตอนบนฝั่งอันดามัน
แล้วก็ในบริเวณอ่าวไทยบางจุดบางพื้นที่
จะเทลงมาตั้งแต่วันนี้ตลอดสุดสัปดาห์นี้นะครับ

สูงสุดคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้น
หลังจากฝนหยุดฝนตกน้อยลง
อยู่ที่ประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ

อย่างที่ได้บอกนะครับว่าฝนที่ตกมาระยะนี้
มาพร้อมกับความน่ากลัวหลายอย่าง

เพราะว่าฝนเหล่านี้นั้นตกลงมา
ผ่านชั้นบรรยากาศผ่านฝุ่นละอองต่าง

มีโอกาสทำให้เกิดการกลายเป็นฝนกรดได้
ดังนั้นการสำรองน้ำไว้ใช้ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ

มีการเก็บรวบรวมข้อมูลคุณภาพน้ำฝนของกรมอนามัย
พบว่าน้ำฝนที่ประชาชนสำรองน้ำไว้ใช้ทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาจนถึงปี สองพันห้าร้อย
มีคุณภาพน้ำที่ผ่านเกณฑ์เฉลี่ยแล้วเพียงแค่ สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
นั่นก็หมายความว่าน้ำฝนเหล่านี้ไม่ได้มาตรฐานสำหรับการใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับ
รวมไปถึงทางการเกษตรวิธีสังเกตง่ายนะครับน้ำฝนเหล่านี้
ถ้าหากมีสีขุ่นมีความเป็นกรดด่างหรือว่ามีแบคทีเรียก็จะสามารถสร้างความสูญเสียเกิดขึ้นได้
ทั้งเรื่องของสิ่งปลูกสร้างนะครับฝนกรดอาจจะไปกัดเหล็กทำให้เกิดสนิมเกิดขึ้นนะครับ
ผลทางการเกษตรเสียหายรวมไปถึงส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายด้วย
นี่คือเรื่องที่เรานำมาย้ำเตือนกันในเช้าวันนี้ส่วนค่ำคืนนี้นะครับ
เมื่อเช้าถ้าหากเห็นภาพข่าวภาพข่าวหนึ่งนะครับมีเรือล่มในบริเวณฝั่งอ่าวไทย
ซึ่งตอนนี้เองคลื่นลมบริเวณดังกล่าวค่อนข้างรุนแรงละทีเดียว
ดังนั้นในค่ำคืนนี้ครับถ้าหากคุณผู้ชมต้องอยู่ในสถานการณ์ที่เจอกับเรือล่มแบบนี้
จะมีวิธีเอาตัวรอดอย่างไรจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้เราจะมาไขคำตอบเรื่องนี้กันนะครับ
และนอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถให้จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
ถามคุณผู้ชมที่คุยกับวิธีกรรมและครองจ้างและที่แผ่นครั้งเดียว